ผมครับคุณผู้ชม ฮะคือเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันน้ำจากแม่น้ำท่าจีนเนี่ยมันไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูวินาทีนะคือเขามีกระสอบทรายกั้นอยู่ หลายชั้นด้วยเอาไม่อยู่ครับ

แล้วมันไม่ได้แตกแบบเป็นรั่วบางจุดเล็กๆนะนี่ กว้างอยู่เหมือนกันนะ เออบ้านหลังนี้อยู่พื้นที่หมู่สี่ตำบลไทยาวาสอำเภอนครชัยศรีที่นครปฐมครับ กว้างเลยต้องรีบเลยนะเนี่ย
ไอ้ที่เขาตั้งกระสอบทรายไว้นะคุณผู้ชมฮะนั่นสูงหนึ่งเมตรแล้วนะ กั้นเป็นแนวยาวแต่ว่ารับแรงน้ำไม่ไหวครับพังลงมาเลยน้ำก็ไหลสิทีนี้ทะลักเข้าท่วมบ้านเลย โอ้
ชาวบ้านแถวนั้นก็ตะโกนร้องกันใหญ่เหตุเกิดเย็นเมื่อวานนี้ครับแล้วหลังจากนั้นไม่ถึงสิบนาทีไอ้น้ำที่ไหลเชี่ยวแรงเนี่ยพัดพาข้าวของลอยน้ำเลย อื
ระดับน้ำสูงกว่าครึ่งตัวคนนะ แป๊บ เดียวเนี่ย นี่ไงมาแล้ว โอ้ดูดิแป๊บเดียวเนี่ย แป๊บเดียวมาหมดเลยมาหมดเลยครับ โอ้ โอ้ยถุงดำมาแบบขยงขยะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เหมือนทางซ้ายจอจะเห็นหมาอยู่ตัวหนึ่งด้วยคุณผู้ชมลอยน้ำมาด้วย โอ้เนี่ยทางข้างบนซ้ายๆนั่นนะ หรอ
เจ้าของบ้านใครล่ะเนี่ยชื่อพี่ไพรวันละศรีไม่ใช่ไพรวันแสงสุนทรนะไพรวันละศรีครับอายุสามสิบเก้าปี
เขาเป็นเจ้าของบ้านและเป็นเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์บอกว่าบ้านเขาเนี่ยกั้นกระสอบทรายไว้ไม่ให้น้ำเข้าหน้าบ้าน
และหลังบ้านก็เป็นคลองลัดเชื่อมต่อจากแม่น้ำท่าจีนก็เลยต้องกั้นกระสอบทรายไว้รอบบ้านเลยทีนี้
เพราะนอกจากร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วมันมีสวนด้วยอะสิมีสวนฝรั่งด้วยถ้าหากน้ำเข้าท่วมเนี่ยโอ้โหทีนี้สวนฝรั่งเสียหายอีก
แล้วปีนี้น้ำมากกว่าทุกปีที่ผ่านมานี่พี่ ไพรวันเขาบอกเลย หลังจากคันกระสอบทรายมันพังลงมาน้ำก็ไหลท่วมบ้านชั้นล่างเลยครับ ค่ะ
ทำยังไงล่ะพี่ไปอยู่ชั้นสองก่อนสิน้องเอ้ยต้องไปอยู่ชั้นสองข้าวของเสียหายหมดเลยอะ
กระรอกที่พี่เขาเลี้ยงไว้ในกรง ตกน้ำจมน้ำตายครับ โอ้อุ้ยคือมันไม่มีใครไปช่วยทันใช่ไหม
แล้วยานพาหนะอย่างมอเตอร์ไซค์สิบคันครับคุณผู้ชมสิบคันทั้งของคนในบ้านและของเพื่อนบ้านที่นำมาฝากไว้โอ้โหคิดผิดซะแล้วมาฝากไว้บ้านนี้อืม
แช่น้ำพังหมดเลยอะโชคดียังเอารถยนต์ไปจอดไว้ที่ลานวัดแล้วครับมีแค่มอเตอร์ไซค์สิบคันที่เสียหายไปนะโอ้น่าเห็นใจจริงๆ